มาดูประเด็นเรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะคะ
ทางด้านของตำรวจภูธรภาคห้าก็ออกมาแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางเป็นยาไอซ์แปดกิโลกรัมค่ะ
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะบอกว่าอยากได้เงินให้ภรรยาที่ตั้งท้องก่อนที่ตัวเองจะเข้ารับใช้ชาติค่ะ
นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีประหยัดบุญศรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ตัวแทนจากมณฑนทหารบกที่ สามสิบสาม กองกำลังผาเมือง
และเจ้าหน้าที่ปรับรามยาเสพติดภาคห้า
ร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกลุ่มนายประเสือปะจ๋อยวัย สามสิบ ปี
และนายเจษดาแอกโกวัย ยี่สิบห้า ปี
ชาวเขาเผ่ามูเซอร์พร้อมกับของกลาง
เป็นยาไอซ์จำนวนแปดก้อนน้ำหนักก้อนละหนึ่งกิโลกรัม
รวมทั้งหมด แปด กิโลกรัม รวมถึงยังมีเงินสดอีก สอง ล้านบาท
เนื่องจากเมื่อช่วงต้นเดือนชุดจับกลุ่มตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ได้เข้าล่อซื้อยาไอซ์จากผู้ต้องหาทั้งสองคน
โดยนัดส่งของและรับเงินกันที่บริเวณลานจอดรถตรงข้ามโรงพยาบาลฝาง
ก่อนเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
แก๊งนี้เป็นเครือข่ายของชาวเขาเผ่ามูเซอร์
ลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาจากฝั่งตรงข้าม
ประเทศเพื่อนบ้านของอำเภอแม่อาย

ก็จะมีมูลค่าของยาเสพติดเพิ่มขึ้นอีกเป็น สองถึงสาม เท่า
นายเจษดาหนึ่งในผู้ต้องหาออกมายอมรับว่า
ได้เงินค่าจ้างจำนวนสองแสนบาท
ที่นำยาเสพติดไปส่งให้ลูกค้า

เนื่องจากภรรยานั้นตั้งท้องได้สามเดือนเสร็จแล้ว
และตัวเองต้องเข้าไปรับใช้ชาติในต้นเดือนพฤษภาคม
อยากได้เงินให้ภรรยาก่อน
ส่วนผู้ต้องหาอีกรายนั้นให้การปฏิเสธ
บอกว่าเพียงแค่มาเป็นเพื่อนเท่านั้น